ในชุดชิงแชมป์อาเซียนที่พม่าจะเป็นเจ้าภาพนะครับ
ก็เดินทางไปแล้วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา

แล้วก็มั่นใจว่าสามารถคว้าแชมป์ได้ด้วยครับ

ก็เดินทางไปด้วยสายการบินนกแอร์เที่ยวบิน

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
ตลอดทั้งโทรเมนต์ทุกนัดของทีมไทยลงสนาม
วันที่สี่ถึงสิบเจ็ดกันยายนนี้

ว่าหลายคนจะมีภารกิจที่ลงเล่นให้กับสโมสร
แต่การแข่งขันครั้งนี้จะมองแบบเกมต่อเกม
หากนักเตะรักษาการเล่นตามมาตรฐาน
ก็มั่นใจว่าไทยจะคว้าแชมป์รายการนี้ได้
อีกหนึ่งคนอย่างเอกณิตปัญญากองหน้าตัวหลัก

เจ้าของตำแหน่งผู้เล่นทำประตูในไทยลีก

ทำให้ไทยมีโอกาสในการคว้าแชมป์มากขึ้นทีมไทยนั้นอยู่ในกลุ่มเอ
ร่วมกับตีมอลเลสเต้ลาวกัมพูชาสิงคโปร์นะครับ
แล้วก็มาเลเซียโดยจะประเดิมสนามเจอกับทางตีมอลเลสเต้นะครับ
วันที่ สี่ กันยายนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาไทย
รายการนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายแล้วสดนะครับทุกเกมที่ทีมไทยลงสนามย้ำอีกครั้ง
นะครับสามโมงครึ่งกับช่วงประมาณหกโมงครึ่งนะครับ
ส่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่จะลงทำศึกบอลโลกรอบคัดเลือก
สุดท้ายโซนเอเชียซึ่งเป็นนัดที่สิบนัดสุดท้ายของการแข่งขันในรอบนี้
ไทยก็ตกรอบไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเล่นครบตามโปรแกรมจะเจอกับออสเตรเลีย
ในวันอังคารที่ห้ากันยายนนี้ออสเตรเลียก็กำลังลุ้นเข้ารอบสุดท้ายอยู่นะครับ
นั้นเขาเต็มที่แน่นอน ทีมไทยก็งดโปรแกรมในการฝึกซ้อมนะครับ
ในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นก่อนที่จะออกเดินทางไปที่ประเทศออสเตรเลีย
ในช่วงดึกวันนี้เวลาเที่ยงคืนสิบห้านาทีสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ส่งเจ้าหน้าที่เดินทางไปสำรวจความพร้อมของโรงแรมที่พัก
สนามซ้อมและสนามแข่งขันรวมทั้งเส้นทางในการจราจรในเมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย
เพื่อวางแผนระยะเวลาในการเดินทางไปยังจุดต่างเพื่อความสะดวกแล้วก็รวดเร็ว
สำรวจพบว่าภายในโรงแรมห้องพักมีความเหมาะสมสำหรับนักกีฬา
แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันไม่ว่าจะเป็นห้องรับประทานอาหาร
ห้องประชุมห้องฟิตเน็ตแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นด้วยครับ
ทีมไทยเจอกับออสเตรเลียวันอังคารที่ ห้า กันยายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ
ในช่วงเล็กที่สองนะครับนัดที่สิบสี่
พรุ่งนี้มีเตะสามคู่ครับเวลาสี่โมงเย็น
คู่นี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดส่วนคู่หกโมงเย็นมีสองคู่นะครับ
พัทยาไทเทคเจอกับทางศรีสะเกดแล้วก็นนทบุรี
จะพบกับสุราธานีสองคู่นี้ติดตามถ่ายทอดได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน
กันยายนจากนั้นจะพักนะครับหลีกทางให้กับโปรแกรมฟุตซอลทีมชาติในศึกไทยแลนด์ไฟว์ต่อไปนะครับ
วันที่ เก้า ถึง สิบสอง กันยายนนี้ไทยรัฐทีวีก็จะถ่ายทอดสดเหมือนเช่นเคยครับ